สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ติดตามกันต่อนะครับสำหรับสถานการณ์ฝนภาคใต้
มีการประกาศเตือนตอนนี้ก็ออกมาย้ำอีกแล้วว่า
ขยายช่วงระยะเวลาขยายโปรโมชั่นออกไปอีกนะฮะ
ก็เป็นพื้นที่เดิมก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยที่จะต้องรับมือกับฝนที่
การว่าจะตกหนักจนทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่มนะครับ

การคาดการณ์ล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ

ก็คือการคาดการณ์ลักษณะการหมุนของกระแสลม

อยากให้คุณผู้ชมสังเกตกระแสลมที่มีลักษณะเป็นหมุนวน
จะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับมีลักษณะการหมุนวนแบบนี้
นี่คือเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
สามารถให้จะเหนียวนำเอาความชื้นเอากลุ่มก้อนเมฆเนี่ยนะครับ
ลอยขึ้นบนท้องฟ้ากลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
กลุ่มก้อนเมฆนี้เคลื่อนตัวค่อนข้างช้านะครับ ครับ

ตอนนี้ก็กำลังขึ้นค่อยเคลื่อนตัวเนี่ยนะฮะ
ไปตามแนวแนวดิ่งนะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนล่างขึ้นไปบริเวณทาง ตอนตอนบนคือ
ระนาบเดียวกับประเทศไทยตอนล่างเลย นะครับ

จะสังเกตโอ้โหสองวันเนี่ยขึ้นไปนิดเดียวเอง
ปกติเนี่ยสองวันจะจากฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันเรียบร้อยไปแล้ว
คือเหมือนต้องข้ามฝั่งไปทะเลอันดามันแล้วใช่ไหม
ต้องแต่อันนี้เนี่ยค่อยเคลื่อนมาจากบริเวณทางตอนล่างไปแถว
บริเวณตอนกลางแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเบี่ยงออกไปฝั่งฝั่งอันดามัน
ทีนี้ต้องมาลุ้นอีกดูอีกครั้งนึงว่าจะออกจริงหรือเปล่า
เพราะว่าอย่างครั้งที่แล้วเหมือนจะออกฝั่งอันดามัน
ปรากฏว่ามีกระแสลมพัดมากลับเข้ามาอีก

ทำให้เกิดฝนตกหนักตกนานนะครับ
ทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปมาดูกราฟิกต่อไปเลยนะครับ
นี่คือลักษณะการตกของฝนสังเกตดูกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ
จะมีการดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่รอบทั้งหมดเนี่ย
ทั้งบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลาง
มาถึงภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันมารวมไว้กองที่เดียวกันเลยนะครับ
เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับแล้วก็แผ่ปกคลุมเป็นวงกว้างนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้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

นี้นะครับชุมพรนี่นะครับเริ่มมาบริเวณทางตอนบนแล้ว
ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูล

หลังจากนี้ หกถึงเจ็ด นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา แล้วก็ภูเก็ต
นะครับนี่คือบริเวณทางตอนล่างสถานการณ์ฝนที่ต้องจับตามอง
มาดูตอนบนกันหน่อยนะครับอย่างที่ได้บอกไปว่าตอนนี้ฝนส่วนใหญ่ถูกดูดไปด้านล่างหมดแล้ว
กลุ่มก้อนเมฆก็ถูกดูดไปด้วยเช่นเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท้องฟ้าก็จะโปร่งมากขึ้น
อุณหภูมิก็จะเริ่มไต่ระดับนะครับ สูงขึ้นนะครับอะตอนนี้ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ สูงขึ้น
จะสังเกตว่าพื้นที่สีม่วงเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าแดดเนี่ยความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
คำนวณต่อไปนี่อีกวันหนึ่งนะครับคาดการณ์ว่าจะกลางสัปดาห์นี้
จะสูงประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสเกือบแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสอีกครั้งหนึ่ง
สงกรานเตรียมตัวร้อนละอุแน่นอนสงกรานปีนี้คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะฮะ
ต้อง นะฮะก็ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย สงกรานต์
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งตอนบนจนถึงตอนกลาง
นอกจากนี้เองใครจะไปเที่ยวสงกรานในต่างประเทศ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับประเทศไหนสภาพอากาศเป็นอย่างไร
จะได้เตรียมกันได้ถูกครับไปชมกันครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป